เอามาบ่มเพาะฝึกซ้อมเป็นอนาคตของทีมชาติไทยแต่ว่ามันมีวาระนะครับที่ซ่อนเร้นอยู่ด้วยก็คือเรื่องของการออกมาพูดเหมือนกับแถลงข่าวให้สัมภาษณ์นะครับ
ผ่านสื่อของพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมคนปัจจุบันนะครับก็บอกว่าตอนที่เข้าบริหารงานเนี่ยนะครับ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้ามาแล้วก็ได้มาเพียงแค่กุญแจดอกเดียว
แต่ว่าพัฒนาทุกอย่างแล้วก็อยากให้คนที่มาสารงานต่อเนี่ยนะครับ
ได้มาติดตามนะครับผลงานที่สมาคมชุดนี้ทำไว้
แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดได้เลยนะครับ
ตลอดเกือบแปดปีที่มาดำรงตำแหน่งเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าสิ่งที่นายกคนใหม่จะเข้ามาสารงานต่อเนี่ยนะครับ
ตัวเองได้สร้างให้หมดแล้วนะครับก่อนจะหมดวาระในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ก็บอกว่าในส่วนของโครงการพื้นฐานฟุตบอลเนี่ย
ก็มองว่าไม่มีอะไรนะครับที่นายกคนใหม่ต้องทำแล้ว
เพราะว่าเมื่อประเทศไทยมีศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติแล้วเนี่ย
มันคงไม่เหลืออะไรต้องทำนะครับซึ่งบิ๊กออสบอกว่า
อิจฉานายกคนใหม่เพราะว่าสมัยที่เขาเข้ามาเนี่ย
เพียงแค่กุญแจดอกเดียวใช้เปิดเข้าสมาคม
ซึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ย ก็แปลกเหมือนกันวาสนาคนเราไม่เท่ากัน
มาชุดเก่าให้นะครับหลากหลายพันล้านเหมือนกันที่ท่านบริหารนะครับ
ซึ่งบีออสก็บอกว่ายังไม่ชัวร์หรอกจะมีการต่อสัญญาหรือเปล่า

แล้วก็ให้สัมภาษณ์อีกว่าไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรทั้งนั้นกับงานเมื่อวานที่ผ่านมา
เขาจะไม่ลาออกครับและจะอยู่จนครบวาระเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าแน่นอนนะครับ
ย้ำกันหน่อย สิบสอง ตุลาคมนะครับ ไทยเจอจอร์เจีย แล้วก็ สิบเจ็ด ตุลาคมเจอกับเอสโตเนีย
เราไปเยือนยุโรปทั้งสองเกมเลยนะครับ